คุณผู้ชมคะมาดูอีกเหตุหนึ่งค่ะมีกระบะโหลดเตี้ยเนี่ยขับ ครับ
ตามรถเก๋งคันหนึ่งแล้วก็มีการไล่ยิงกัน
คือยิงจนรถพลุนเลยนะสี่สิบหกรู
ทีนี้จากการไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสี่ครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูทรลำปัมก็เข้าไปตรวจสอบ
บนถนนสายลำปัมทะเลน้อยที่อำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ
ที่เกิดเหตุเจอรถเป็นรถเก๋งจอดอยู่
แล้วก็ไปพบร่างตรงที่นั่งคนขับร่างผู้เสียชีวิต
คือนายนิรันดรชูรักอายุสี่สิบปี
คือสภาพเสียชีวิตอยู่คาพวงมาลัย
มีแผลถูกยิงที่หัวที่หน้าที่ไทยทอยแล้วก็ไหล่ขวา
ส่วนประตูรถฝั่งซ้ายไม่ว่าจะประตูหน้า
ประตูหลังฝั่งผู้โดยสารเปิดอ้าทิ้งไว้
ทีนี้เจ้าหน้าที่นับรูกระสุนที่รถ
เพราะว่ารถคันนี้พลุนเลยนะมีสี่สิบหกรู
ถูกกระหน่ำยิงประตูหลังฝั่งคนขับสิบหกรู
ประตูหน้าฝั่งคนขับอีกเก้ารู
กระจกหลัง สิบสาม รู กระจกหน้าอีก สี่ รู
ใช่แล้วก็บนถนนเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอพวกปลอกกระสุน
ขนาดเก้ามมสี่นัดเจอโทรศัพท์มือถือร่วงตกอยู่
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีรถ
แบบเป็นรถโหลดต่ำอะค่ะขับไล่ตามรถเก๋งมาด้วยความเร็ว
แล้วหลังจากนั้นนะได้ยินเสียงปืนดังแบบรัวหลายนัดเลยค่ะ
รถเก๋งเสียหลักพุ่งตกลงไปอยู่ข้างทาง
ส่วนรถคันที่ก่อเหตุเนี่ยขับมุ่งหน้าไปทางพื้นที่ทะเลน้อย
อำเภอควนขนุนคือขับไปเร็วมาก
แล้วชาวบ้านเขาบอกนะว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย
เขาเห็นว่านอกจากมีคนตายในรถเก่งคันนี้แล้ว
ยังเห็นผู้ชายสองคนสะพายเป้วิ่งลงจากรถ

เท่ากับรถเก๋งคันที่ถูกกระหน่ำยิง

หนีตายไปได้สองคนถือเป้ไปด้วยนะฮะ
ใช่แล้วก็ยังไม่รู้ไงว่าไอ้เป้นั้นน่ะ
มันมีสิ่งของอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
พบว่าห่างจากจุดที่เกิดเหตุเข้าไปในทุ่งย่า
ประมาณนักสี่ร้อยเมตรไปเจอกองเลือดไปเจอหัวเข็มขัด ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นของคนเจ็บที่เราบอกไปว่า
ชาวบ้านเขาเห็นผู้ชายสองคนสะพายเป้แล้ววิ่งหนีออกมาจากรถไงคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบสถานพยาบาลไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็มีคนเจ็บเป็นผู้ชายวัยกลางคน
เข้ารับการรักษาจากการโดนยิงที่บริเวณหัวไหล่
แล้วก็มีรถกระบะเป็นทะเบียนจังหวัดตรัง
มารับตัวไปช่วงสายที่ผ่านมา
ดังนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ว่าคนที่เป็นผู้ชายวัยกลางคน

ใช่คนเดียวกันกับมารถเก๋งกับคนที่มาในรถเก๋งคันนี้
หรือว่ามาจากรถอีกคันนึงหรือเปล่า
ก็ตำรวจก็สืบสวนไปสืบสวนมาก็พอจะทราบแล้วนะครับ
ว่าคนที่มากับรถกระบะที่เป็นผู้ที่กระหน่ำยิง

คนที่นั่งข้างหลังคือท้ายกระบะเป็นผู้ลงมือยิง
และคนที่เป็นผู้โดยสารในรถกระบะอีกคน

กระหน่ำยิงเข้าไปสี่สิบกว่ารูบนรถเก๋งนะฮะ
ก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตอยู่บนรถเก๋ง

นี่ไงคือตำรวจเขาก็คิดว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคนอยู่แล้ว

อีกกระบอกหนึ่งตำรวจเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นปืนสงคราม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบขนาดยังไม่ทราบชนิดนะคะ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบประวัติคนที่ตาย
ก็เคยถูกจับในข้อหาวิ่งราวทรัพย
ในพื้นที่ของสพควนขนุนพัทธลุง
เมื่อสิบปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมปีห้าสอง
ถ้าใช่เป็นชื่อของผู้ครอบครองรถจริงนะฮะ
ก็คือนายนิรันดรชูรักหรือว่ามีฉายาว่าดอนเลน้อย
ก็เป็นขาใหญ่ของพัทธลุงเขาเหมือนกันนะครับ

และกำลังตรวจสอบว่าคนตายใช่นายนิรันดรชูรักหรือเปล่า
ถ้าใช่เนี่ยคนนี้ก็ถือว่าเป็นขาโจขาใหญ่ของพัทธลุงเขาเหมือนกัน
แล้วก็มีคดีต่างนานาด้วยนะครับ
เมื่อกี้บอกไปว่าปีห้าสองใช่ไหมคะมีคดีวิ่งราวทรัพย์
ปีห้าห้าค่ะถูกจับข้อหาครอบครองยาเสพติด
เพื่อจำหน่ายในพื้นที่สพกระทู้ที่ภูเก็ต
แล้วก็ปีห้าแปดก็โดนอีกเหมือนกันนะคะ

ในพื้นที่สพวิชิตจังหวัดภูเก็ต
ก็คือครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
ทีนี้ค่ะทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
พลตำรวจตรีธรัชชาถมปัต
ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจตั้งประเด็นการสอบสวนปมขัดแย้ง
เป็นเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายกับเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
เดี๋ยวรอสอบสวนหลักฐานต่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพราะว่าตำรวจก็ไปสอบสวนพ่อของผู้เสียชีวิตแล้ว
บอกว่าบุตรชายไปทำงานนอกบ้านนานจะกลับมาบ้านสักครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีที่อยู่ไม่แน่นอนนะครับ